ไปดูเหตุสลดที่จังหวัดตราดนะคะ
พ่อแม่ต้องใจสลายเมื่อลูกอายุเพียงแค่หนึ่งเดือนกับเจ็ดวันต้องเสียชีวิต

แล้วน้องเนี่ยก็เสียชีวิตอยู่ข้างแม่เลยเนี่ยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในขนำนะคะหรือว่ากระท่อมแห่งหนึ่ง
ไม่มีเลขที่อยู่กลางสวนยางพาราหมู่หกตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ตำรวจกู้ภัยและแพทย์เวรมาตรวจสอบ
พบนายลินอูอายุอายุยี่สิบหกปี
และนางสาวเอยอังอายุยี่สิบหกปีเช่นกัน
เป็นพ่อและแม่ของเด็กที่เสียชีวิตทั้งคู่สัญชาติพม่านะคะ

สอบสวนทราบว่าผู้ตายเนี่ยคือเด็กชายลุยอายุเพียงแค่หนึ่งเดือนเจ็ดวัน
เด็กชายลุยเป็นลูกคนที่สองของสามีภรรยาคู่นี้นะคะ

นางสาวเอยอังได้พาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลตราด

เนื่องจากว่าลูกมีอาการระบบทางเดินหายใจไม่ปกติมาตั้งแต่เกิด
พอไปตรวจผลการตรวจก็ปกติ

ในช่วงหกโมงเศษเมื่อวานนี้

ได้เวลาในการกินนมนะคะ
คือมันตอนเช้าต้องปลุกมากินนมแล้ว

ไหลออกมาจากปากและจมูกด้วย
โดยก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง

นางสาวเอยอังได้ลุกขึ้นมาชงนมให้ลูกกิน

ไม่มีร่องรอยจากการถูกสัตว์มีพิษทำร้าย
สาเหตุก็คาดว่าน่าจะมาจากการสำลักนมนี่แหละ

ประกอบกับว่าน้องคนนี้เขามีอาการผิดปกติเกี่ยว

คุณหมอก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต
พ่อกับแม่ของหนูน้อยนี้ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็เลยมอบศพให้ไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ

สำหรับใครที่มีลูกเล็กนะคะ ครับ